ที่บุรีรำครับพาไปรู้จักกับลุงมานพครับลุงมานพเนี่ยแกเครียดเพราะว่าโดนสำนักงานบังคับคดีเนี่ยบังคับคดีให้ขายที่ดิน
แกรู้สึกไม่เป็นธรรมแบบนี้ไม่เป็นธรรมเครียดกินเหล้าเมาปุ๊บขับกระบะไปแต่ไม่ใช่กระบะเปล่านี่ฮะ
พุ่งเข้าไปชนในสำนักงาน บังคับคดีของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วมีแกลลอนน้ำมัน มีพลุไฟ เฮ้ย ตั้งใจจะไปทำอะไรหรือเปล่า ค่ะ เออ
แต่พุ่งเข้าไปชนแบบนี้แล้วตัวเขาเองเนี่ยเจ็บสาหัสด้วยนะคุณผู้ชม
เหตุเกิดช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ครับ ลุงมานพมาลีอายุ ห้าสิบแปด ปี ขับกระบะสี่ประตูสีขาวคันนี้ครับ
ฟอร์ดเรนเจอร์นี่นะทะเบียน เก้าสองเจ็ดสาม บุรีรัมย์ไปชนรั้วของสำนักงานบังคับคดี
เข้าไปจอดอยู่หน้าประตูสำนักงานเลย แล้วมันมีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นสองครั้งด้วย
แล้วก็มีเปลวไฟลุกไหม้ในห้องโดยสารของรถรอปภของสำนักงานเนี่ย
รีบเลยนะรีบเอาถังดับเพลิงมาฉีดดับไฟที่ลุกไหม้ภาพที่เห็นก็เลย
ลุงมานพที่หมดสติออกมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลไปไปดูในรถเนี่ย
คุณผู้ชมนี่อันนี้ลุงมานพนะ
มีอะไรบ้างมีขวดเหล้าขาวฮะ ถูกเปิดไปแล้วด้วยดื่มไปแล้วด้วยหนึ่งขวด
มีผ้าขนหนูสองผืนมีกระเป๋าใส่เอกสารสีดำหนึ่งใบ
ตรงที่วางเท้าเนี่ยก็มีแกลลอนน้ำมันสองแกลลอนเปิดใช้แล้วหนึ่งแกลลอน
มีพลุไฟสามแท่งใช้ไปแล้วหนึ่งแท่งแล้วก็มีประทัดหนึ่งกล่อง
หลังกระบะก็มีมีแกลลอนใส่น้ำมันแบบเต็มเลยนะสามแกลลอนครับ

ตำรวจสภเมืองบุรีรำสันนิษฐานว่า
ที่ลุงมานพขับรถมาพุ่งชนสำนักงานบังคับคดีเนี่ย
น่าจะเครียดจากการโดนบังคับคดีให้ขายที่ดินทั้งของเขาทั้งของเมีย

ขายทอดตลาดไปแล้วลุงมานพรู้สึกมันไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะก่อนอันนี้เขาเคยไปทำเรื่องร้องขอความเป็นธรรมมาแล้วนี่ฮะแกลลอนเปิดไปแล้วสองนะ ยังปิดฝาอยู่หนึ่งฮะ ซึ่งลุงมานพเคยไปทำเรื่องร้องขอความเป็นธรรมกับเรื่องนี้แต่ก็ต้องรอสอบปากคำลุงมานพซึ่งตอนนี้อาการยังสา อืมเออค่ะ
หัสอยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอาจจะต้องไปถามภรรยาด้วยภรรยาของลุงมานพว่าเอ๊ะลุงมานพที่มาขับรถพุ่งชนสำนักงานบังคับคดีแบบนี้ตั้งใจมาก่อเหตุอะไรหรือ เปล่า นั่น น่ะสิแล้วคือกลัวมากเลยนะแกลลอนน้ำ
มันที่เห็นนะสามแกลลอนนะจริงๆมีน้ำมันอยู่เต็มนะแต่ว่าเปิดฝาไว้สองแกลลอนแปลว่าพร้อมใช้งานใช่ไหมที่เปิดฝาพี่เบิร์ตเออ
ถ้าเกิดว่าแบบไปชนแล้วมันเจอประกายไฟ